ศึกการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนั้นจะกลับมาแข่งขันตามกำหนดที่เลื่อนออกไปได้หรือไม่
ก็คงต้องอยู่ที่สถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ
มันมีประเด็นที่ว่าอาจจะยกเลิกสี่เกมแรกที่แข่งขันกันไปแล้ว
ประชุมในวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
เพื่อหาข้อสรุปการแข่งขันไทยลีกและให้ได้สโมสรที่ร่วมตัดสินใจว่า
ศึกไทยลีกในเดือนกันยายนเนี่ยจะนับรวมกันขันสี่นัดแรกหรือไม่
หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่เลยซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่าสโมสรที่เห็นสมควรให้แข่งขันต่อ
ในนัดที่ห้าไปเลยโดยที่ไม่ต้องมาแข่งขันใหม่คือนัดหนึ่งนัดสองนัดสามนัดสี่
และรวมถึงสโมสรที่ออกข่าวว่าเห็นสมควรให้ไทยลีกเตะต่อ
ในนัดที่ห้าก็คือเมืองทองและสุโขทัยนะครับ
ดังนั้นหากมติดังกล่าวออกมาเรียบร้อยก็เท่ากับว่าการแข่งขันไทยลีกนั้น
แข่งขันต่อในเกมที่ห้าอย่างแน่นอนนะครับ